คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวนี้ไหวไหม
โรงงานเป็นโรงงานปูนซีเมนต์นะครับโอ้โหคนแถวนั้นเขาบอกว่า

ไม่ต้องบ้านอยู่แถวนั้นหรอกครับผมเนี่ยนั่งอยู่ในสตูดิโอ
เห็นเฉพาะภาพที่ผมยังกั้นหายใจเลย เห็นแล้วคันคอเลยนะคะ
ควันควันดำด้วยอะคุณนัทพงศ์ทั้งควันทั้งฝุ่นเลยแบบนี้
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้จับภาพเอาไว้ได้
โรงงานผสมปูนซีเมนฝั่งตรงข้ามนั่นนะปล่อยฝุ่นปล่อยควันดำลอยนะครับ
เข้ามาในบ้านชาวบ้านและชุมชน ไม่มีอะไรบังเลยนะครับ
ทำให้คนชุมชนเดือดร้อนมากครับจนเอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับเพจ
ควันขนาดนี้กลิ่นล่ะ อย่าว่าแต่ตากผ้าเลย
มะเร็งถามหาแน่นอนหน่วยงานไหนช่วยชาวบ้านได้บ้าง
คุณคิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้มักง่ายทุกวันนี้ตากผ้าไม่ได้
เปิดประตูบ้านไม่ได้เหตุเกิดที่โรงผสมปูนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดลบบุรีครับ โอ้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
บอกว่าเหมือนในหนังไอ้เรื่องอะไรนะหมอกกินคนเลยอะ
ใช้แสลนขึงสูงแล้วติดสปิงเกอร์พ่นพรมน้ำก็พอจะช่วยได้บ้าง
แต่โรงงานผสมปูนในคลิปนี้ไม่มีอะไรมาบังเลยจับปรับเยอะจะได้ไม่มีใครทำอีก
นี่ข้อความชาวเน็ตทั้งนั้นนะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านเจ้าของโพสต์นะครับ
อยู่ที่ตะบนท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรีแต่เจ้าของโพสต์ไปทำงานเจอน้องชายเขา
น้องชายอายุ ยี่สิบสาม ปีอะพี่นักข่าวไหนๆมาแล้วไม่เจอพี่ผมไม่เป็นไร
มาดูรอบบ้านผมจะพาเดินโอ้โหฝุ่นจากปูนนี่ครับ รอยเท้าไอ้เหมียวนี่ โอ้โห
ยังชัดขนาดนี้ นะฮะ พื้นนี่ดูดิดูดิ โอ้ทำความสะอาดไม่ไหวอะไรอย่างนี้ นะคะ
โอ้โหฝุ่นหนาเตอะเลยตามต้นไม้อีกหลังคาอีก น้องชายของคนโพสต์เล่าบอกว่า
ฝั่งตรงข้ามเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งประกอบกิจการเกี่ยวกับ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นการล้างแผ่นปูนหมายถึงไอ้ภาพแรกที่คุณผู้ชมได้เห็นนะนะ
เขาล้างแผ่นปูนประจำเดือนนะครับซึ่งไม่ทราบว่าเหตุใดปูนที่ตกค้าง
มันถึงได้ฟุ้งกระจายออกมามากมายมหาศาลขนาดนั้น
จนทำให้บ้านใกล้เคียงนะครับหลายสิบหลังได้รับความเดือดร้อน
โอ้โหดูสิเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นไม่บ่อยเหรอครับเอาไม่บ่อยก็ไม่บ่อย
แต่จะมีฝุ่นละอองจากปูนซีเมนต์และมีเสียงดังในช่วงที่คนทำงานทั้งวัน
แม้ว่าจะมีคนงานคอยฉีดน้ำดักฝุ่นอยู่บ้างก็ตามครับ
แล้วเรื่องสุขภาพของ ครอบครัวหนูเป็นยังไงบ้าง ครับ ถ้าผมยังอายุยังยังน้อยก็ยังพอทนได้ครับแต่ว่าพวกคนอื่นก็ต้องดูแลตัวเองหน่อย เพราะฝุ่นก็เยอะครับทุกวันต้อง ถ้าพวกกินข้าวหรืออะไรก็ต้องกินกันในบ้านหรือว่าอะไรหมดคือถ้าจะออกมาข้างนอกก็ต้องหลังเขาเลิกงานกันหรือตอน กลางคืนอะไรเงี้ยครับออกมาได้
ทีมข่าวก็พยายามจะขอเข้าไปบันทึกภาพเก็บภาพในห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าวนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่พนักงานไม่อนุญาตเข้าใจได้ล่ะก็เลยสังเกตการณ์อยู่ด้านนอก
พบว่าเป็นกิจการขนาดใหญ่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง
มีรถโม้ปูนรถตักนะครับโอ้เป็นร้อยคัน
ก็ได้ข้อมูลจากเสมียนสั้นบอกว่าเดี๋ยวจะไปรายงานให้เจ้าของกิจการทราบถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน
และจะหาแนวทางแก้ไขต่อไปแก้ให้เร็วเลยครับดูสิฮะ
โอ้โหนี่เห็นใจชาวบ้านเลยนะคะ ไม่ใช่หลังคาเรือนเดียวค่ะก็ระแวกนั้นทั้งหมด โอ้โห
ตากผ้ายังไงก่อน โอ้อยู่ยาก คงไม่ต้องคิดถึงเรื่องตากผ้าค่ะหายใจยังไง นะ นั่นน่ะสิ
อันนี้ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูความเรียบร้อยด้วยนะคะ
เพราะว่าอันนี้คือมลพิษคืออากาศของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ